พาคุณผู้ชมมาดูพี่อู๊ดเป็นต่อเอ้ยเจอูซี่ช่างแต่งหน้าฝีปากดีกันค่ะ
ส่วนทางฝั่งคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นี่มันพี่ลูลูคู่หูพี่ลาล่าไง
เอ้า พร้อมแล้วเริ่มละตบตบตบแป้งไม่ยั้งตั้งแต่หน้าผากแก้มซ้ายแก้มขวาไล่มาหอดหูดัง
งานนี้จะปังหรือพังดีล่ะครับพี่น้อง
ช่างแต่งหน้าคนนี้นะคะ บอกให้ยืนบอกให้ยืนนั่งอยู่นั่นแหละค่ะ

โดนแล้วนั่นน่ะเป็นสมองด้วยน่ะ ต้มเลย ขายนะคะ
เป็นยังไงล่ะคะคุณ ฝีปากเอ้ย ฝีมือการแต่งหน้าของเจอูซี่
งานนี้ขอให้เลยจ้า จ้างแค่ครั้งนี้พอ แต่เอาว่าสวยไม่ส่าง สว่างก็ยังสวยนะคะ พี่ลูลู
เจาะแจ๊ริมจอ